ต่อกันที่ธุรกิจกอล์ฟนะคะในประเทศไทยถือว่าพัฒนาอย่างต่อเนื่องค่ะ
แล้วก็อยู่ในระดับแนวหน้าของเอเชียนะคะมีนักกอล์ฟชาวต่างชาติหลายๆคน
ที่นิยมมาเล่นกอล์ฟที่ประเทศไทยค่ะซึ่งล่าสุดในตอนนี้นะคะ
ก็มีการไปเปิดตลาดเพิ่มขึ้นที่ประเทศเวียดนามด้วยค่ะ
สมาคมสนามกอล์ฟแห่งประเทศไทยและบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดนะคะ
ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือทททค่ะ
เพื่อทำการแลกเปลี่ยนธุรกิจนะคะระหว่างสนามกอล์ฟไทยจำนวน สามสิบสี่ สนามในโครงการ
พร้อมกับต่อยอดทางธุรกิจในการชักชวนให้นักกอล์ฟจากเวียดนาม

ซึ่งในตอนนี้นะคะประเทศเวียดนามก็ถือเป็นกลุ่มในประเทศทางตะวันออกเฉียงใต้
น่าสนใจและมีกำลังซื้อที่จะเดินทางมาเปิดประสบการณ์ในประเทศไทยค่ะ
วันนี้ที่ทุกท่านมาก็เรียกว่ามานำเสนอข้อมูลกอล์ฟของประเทศไทย
แล้วก็มาเชิญชวนชาวเวียดนามไปเล่นกอล์ฟที่เมืองไทยนะคะ
เพราะว่าศักยภาพของตลาดกอล์ฟที่นี่นะคะ ตอนนี้แม้ว่าจะมีจำนวนไม่มากนัก
คือมีคนเวียดนามที่เล่นกอล์ฟก็เป็นกลุ่มที่มีสตังค์มีรายได้สูง
แล้วเราก็จะใช้โอกาสในตอนที่มาจัดกิจกรรมในวันนี้นะคะ
นำเสนอข้อมูลกอล์ฟเมืองไทยแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวก
ในปัจจุบันนะคะประเทศเวียดนามมีประชากรประมาณ เก้าสิบเจ็ด ล้านคนค่ะ
ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีกำลังซื้อคิดเป็นร้อยละสามสิบและมีสนามกอล์ฟสี่สิบสนามทั่วประเทศ
มีนักกอล์ฟประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน คน ซึ่งในจำนวนนี้เป็นนักกอล์ฟหญิงคิดเป็นร้อยละสิบด้วยค่ะ